ทีนี้มาดูตั้งแต่เรื่องของการบุกค้นตลาดใหม่ดอนเมืองที่อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนกันเนี่ยนะคะ
รวมถึงเรื่องของพันตำรวจโทสันทนะเกี่ยวกับเรื่องสัมพันธ์กับพบตร.
เพราะว่าขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้
ตู่ออกปากอัดสันทนะชี้พฤติกรรมไม่ดีนะครับ
เพราะว่าในช่วงของการที่พันธบรวจโทสันทนะ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกริ้งกร้างต่อสายกับพบตร.

ตอนนี้สื่อก็บอกอ้าวงั้นกริ้งกลางเลยท่าน

พบตรไม่ได้รับโทรไปสองครั้งไม่ได้รับ
และสักเกือบชั่วโมงนะพบตรโทรกลับมา
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะก็พูดอะไรกับปลายสายสักนิดหนึ่ง

นี่เขาติดไปคอรมออยู่เห็นไหม

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสามประเด็นที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์กับพบตร.
เรื่องของการเก็บสวยที่ตลาดใหม่ดอนเมืองว่าจริงไหม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่พาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้
นายกพูดถึงเรื่องนี้ด้วยหลังการประชุมคอรมอ
เอาเรื่องของการเก็บสวยกันก่อนละกันคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยพันตำรวจโทสันทนะประยูณรัฐอดีต

ในฐานะประธานที่ปรึกษาของบริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมือง

แต่จริงว่าพันธบรวจโทสันทนะบอกว่า
ไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงรายวันเลย
ใช่คือก่อนหน้านี้ช่วงสาย
รองโฆษกตำรวจออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
แล้วก็ช่วงบ่ายพันธุ์ตำรวจโทสันทนาก็เลยมีการแถลง

ไม่ได้เรียกเก็บค่าคุ้มครองจากผู้ค้าในตลาดนะ
แต่ว่ายอมรับว่ามีการเก็บค่าช่วยพัฒนาโครงการของตลาด
อันนี้ผู้ค้าเขายินยอมสนับสนุนเอง
คือเอาใบเสร็จมาให้ดูเลยนะคุณผู้ชม
มีตั้งแต่ ห้าร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท

มาเป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลางของตลาดในทุกสิ้นเดือน
เดือนนึงเฉลี่ยเดือนละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาท
ครับโดยใบเสร็จที่พันธบรวจโทสันทนะ

บอกว่าเป็นใบยินยอมจ่ายค่าสาธารณูปโภค
จ่ายขั้นต่ำเดือนละห้าร้อยบาท
แล้วก็ระบุว่ากรุณาอย่าหาว่าตนเป็นมาเฟียเก็บค่าคุ้มครองเลยครับ
ยินดีจ่ายที่จ่ายไปมีใบเสร็จ
มีลงชื่อคนรับจ่ายเงิน
เพื่อนำเป็นค่าส่วนกลางบริหารตลาดนะครับ
ทีนี้ก็ถามว่าไอ้ที่บอกว่าไม่มีการบังคับ

แล้วร้านที่ไม่จ่ายเขาเปิดขายได้ตามปกติหรือเปล่า
ซึ่งพันตำรวจโทสันทนาบอกว่าเปิดได้ปกติเลย
หลังจากนั้นพอจะเอาเงินที่ได้มา

แต่ถ้าเงินเหลือก็จะให้คนเก็บเงินนำไปแบ่งกัน
ยืนยันว่าไม่ใช่มาเฟียไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล
เดี๋ยวไปฟังเสียงพูดตอนนี้หน่อยนะคะ
ผมก็เพิ่งจะถามเขาเนี่ยว่าคุณเก็บกันมันได้เท่าไหร่
เขาก็บอก หรอกครับบางทีก็ห้าหกหมื่น
อย่างสงการก็ได้แค่นั้นเพราะมันปิดยาวครับ
บางเดือนจริงเขาอาจจะสิ้นปีเขาก็ให้พิเศษไปฉลองอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะมีแสนกว่านิดหน่อย

คุณไปเดินถามสิร้านร้านร้านพวกนี้คุณไปถาม
อ้าวก็นี่ไงเขานั่นเขาเขาบอกในในนี้เขาถึงบอกไงว่าอะไร
ถูกไหมยินยอมมอบเงินสนับสนุนเขาเต็มใจไง
แล้ว เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบจะมายัดเยียดว่าไอ้เงินพวกนี้
นะเป็นสวยเอามาให้ผมให้เป็นสวยเก็บขยะสวยโบกรถ
ไอ้ซวยรอปภอย่าอย่าเอาแบบกับผมแบบนี้เลย
เรื่องสวยก็เรื่องหนึ่งแล้วเมื่อวานเอาใบเสร็จมาโชว์ให้ดูนะครับ

ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพันธ์ตำรวจโทสันทนะ
กับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของกรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญเนี่ย

ได้ออกมาพูดชี้แจงถึงกรณีที่พันธบรวจโทสันทนะ
โทรหาพบตรและพบตรโทรกลับมือถือของพันธ์ตำรวจโทสันทนะ
ซึ่งอาจจะทำให้หลายคนหรือว่าคนที่ติดตามข่าว
ก็คิดว่าโอ้สองคนนี้เขาคงสนิทสนมกันนะ
โทรสายตรงกันได้เลยเคลียร์กันได้เลยนะครับ
เมื่อวานรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ที่ออกมาชี้แจงเพราะไม่อยากให้ประชาชนเกิดความสับสน
โดยอธิบายแบบนี้โดยตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมวันจันทร์ที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
มีภารกิจเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรำ
เพื่ออำนวยการรักษาความปลอดภัยและการจราจรของคณะรัฐมนตรี
ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่
ระหว่างนั้นเองนะครับมีผู้โทรศัพท์เข้ามา

แต่ถ้าปฏิบัติภารกิจเสร็จหรือว่างเว้นจากภารกิจ
โทรกลับไปยังหมายเลขที่ไม่ได้รับสายทันทีทุกหมายเลขด้วย
ในเวลานั้นพลตำรวจเอกจากทิพย์ติดต่อกลับไป

เพิ่งจะรู้แหละว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
จึงแจ้งให้พันธมรวจโทสันทนะบอกว่า
ให้รู้ว่าผมติดภารกิจอยู่ที่บุรีรำนะจากนั้นวางสายไป
โดยที่ไม่ได้มีการสนทนาอื่นเพิ่มเติมนะครับ

แต่ภาพจากข่าวที่ปรากฏว่าพันธ์ตำรวจโทสันทนะ
โอ้โหโทรหาพบตรแล้วบอกนี่ไงเขาโทรกลับมานี่ไง

ภาพที่ปรากฏออกมาเป็นข่าวเนี่ยนะครับ
ทางด้านรองโฆษกตำรวจบอกว่า
อยากจะเตือนพันธบรวจโทสันทนะอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริง
ในส่วนที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ไม่ได้สนทนา

อย่าไปทำให้เกิดข่าวที่คาดเคลื่อนและสับสน
ใช่แล้วก็รองพบตรบอกด้วยนะ
บอกว่าเลขเบอร์โทรของท่านจักรทิพย์เนี่ย

ถ้าเกิดว่าท่านติดภารกิจท่านไม่ได้รับสาย
ทยอยโทรกลับไปทุกหมายเลขที่ติดต่อเข้ามา

ไม่ใช่พอโอ้โหรู้ว่าเป็นพันธบรวจโทสันทนะ
เดี๋ยวรีบโทรกลับเดี๋ยวรีบโทรกลับครับอะไรอย่างนี้
อันนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พอรองโฆษกชี้แจงตอนเช้า
ตอนบ่ายพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ

และบอกว่าจริงไม่อยากจะโต้รายวันนะ
แต่รองโฆษกตำรวจไม่หยุด
ผมก็เลยต้องออกมาพูดอย่างลูกผู้ชาย
ว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับ
พบตรคนปัจจุบันพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานั้น

ฟังเสียงพันธ์ตำรวจโทสันทนะกันก่อนเลยนะครับ
ไม่ว่าท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
กายห่าง เข้าใจมีภาระหน้าที่

ผมทวงได้ไงผมมีสิทธิ์อะไรทวงเขา

ผมทวงแน่ทำถึงกำหนดเวลา

แล้วทุกคำพูดพูดกับผมว่าไง
ให้คนอื่นเป็นกับผมเป็น
พี่ว่ามีธุระอะไร
คนอย่างผมรับใช้พี่ไม่ดีกว่าหรือ

เขาอาจจะยาบำรุงสมองนิดนึง
แล้วถามเขาแล้วมายืนด้วยกัน
ถ้าพี่พูดต่อหน้าประชาชนสังคมทั้งประเทศ

มาเดิมพันกัน อ่านะฮะ

สำหรับเสียงของพันธ์ตำรวจโทสันทนะนะฮะ
บอกว่ากายห่างหรือกายไม่ห่าง

บอกว่าพบตรสมัยเป็นรอง

เป็นผบตรคนต่อไป ช่วงนั้นเนี่ยท่านกระหน่ำโทรหาผม แต่ผมไม่ได้รับสาย
ค่ะ เมื่อโทรกลับไปผมจึงรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นท่าน เออ และก็ท่านเนี่ย
เชิญไปหาที่สำนักงานเพื่อให้ติดต่อคนคนหนึ่งเพื่อเคลียร์ปัญหาบางอย่าง
กระทั่งสามารถติดต่อให้คุยกันได้ต่อมาท่านได้เป็นพบตร.
สมใจ ตอนนี้คิดว่าท่านคงทำงานเหนื่อยนะเลยลืมอะไรไปบางอย่าง
นี่แหละเลยเป็นคำว่ากายห่างกายห่างของพันธ์ตำรวจโทสันทนะ
พันตำรวจโทสันทนะบอกต่อว่าการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ขั้นตอนต้องเสนอชื่อรองผบตรเข้าไป
หากรองพบตรคนใดคนหนึ่งมีปัญหาคนอื่นก็ต้องได้เป็นพบตร.
ผมจึงไปช่วยเคลียร์ให้ท่านจากทิพย์จะได้ไม่มีข้อปัญหา

ผมเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดาจะกล้าไปทวงอะไร
แต่ถ้าสามฝ่ามือหรือสามนายพลยังไม่หยุด
หรือไม่ให้คนอื่นมาเล่นแทนต่อไปต้องเข้าไปหากันบ้าง
จะเป็นที่ไหนหรือที่สตชก็ได้
แล้วก็ยังพูดไปถึงสามนายพล

ซึ่งถ้าชื่อของสามนายพลนะที่พันธบรวจโทสันทนะหมายถึงเนี่ย
ก็คือทั้งพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาด้วย

แล้วก็พลตำรวจตรีนราเดชกลมทุกสิ่ง
ซึ่งเป็นผู้ที่นำทัพไปปฏิบัติการตรวจตลาดใหม่ดอนเมือง
นี่แหละเล่าให้ฟังทั้งฝั่งรองโฆษกตำรวจที่พูด

ทีนี้นายกรัฐมนตรีบ้างค่ะ
นายกบอกรับไม่ได้กับคำพูดของพันธบรวจโทสันทนะ
ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้พอประชุมคอรมอเสร็จ
ก็มีการให้สัมภาษณ์นะถึงกรณีนี้ด้วย
ประชุมคอรมอกำลังอารมณ์ดีอยู่ดี
พอผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้โอ้โหนายกบอกรับไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็นายกเนี่ยบอกด้วยนะคะ

เพราะว่าไปรู้ข้อมูลการทุจริตของผู้ใหญ่ในรัฐบาล
นายกบอกโอ้ยพูดแบบนี้คงไม่ใช่อดีตตำรวจ
พฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้
ผมรับไม่ได้ตำรวจเองก็รับไม่ได้
แล้วนายกบอกด้วยเท่าที่ตรวจสอบประวัติท่านก็ไม่ค่อยดีนัก
ดังนั้นอย่าไปขยายความ
เดี๋ยวไปฟังตอนที่นายกพูดตอนนี้ก่อนค่ะ
ผมว่าคงไม่ใช่อดีตตำรวจหรอก
ผมคิดว่าพฤติกรรมเหล่านี้ผมก็รับไม่ได้

นะแล้วประวัติของท่านก็ไม่ไม่ไม่ดีนัก
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปขยายความให้กับเขานะ
เขาก็คิดอาจจะคิดในในมุมของของอะไรล่ะ
ที่ไม่ค่อยสนใจกฎระเบียบนะผมก็เสียดายเขาเป็นตำรวจมาด้วยซ้ำไปนะ
กิริยาอาการท่าทางมันไม่ได้เพราะฉะนั้น
ก็เห็นว่ามีคดีอยู่หลายคดี หกเจ็ด คดี มันอาจจะยิ่งพูดยิ่งคดีเยอะก็ได้
ดูถูกดูหมินเจ้าพนักงานดูถูกผบตำรวจดูถูกองค์กรตำรวจ
เดี๋ยวเนี่ยผมพูดออกไปเดี๋ยวก็มาดูถูกผมอีก
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านอ้างว่ามันเป็นกรรมความลับของคนนี้มาบอก
ส่งมาที่ความลับที่ว่ามันอะไร
ผมก็จะให้ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นเข้ามาชี้แจง

นี่แหละค่ะแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าไม่มีใครมากดดันเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่ารัฐบาลได้อย่างเด็ดขาด
ผมเข้ามาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ไว้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณหรืออะไรก็ตาม
ต้องทำให้ถูกต้องต้องทำให้ชัดเจน

ความลับที่ว่านั้นลับอะไรก็บอกมาซะ
แล้วก็ต้องดูนะว่าพันธ์ตำรวจโทสันทนะเนี่ย

ส่วนเมื่อวานนะครับในช่วงบ่ายเย็น
เย็นทางด้านของรองพบตรอีกท่านหนึ่ง
พลตำรวจเอกรุ่งโรธแสงคราม
ก็ไปประชุมเรื่องของคดี

ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทุกนาย
แล้วก็มีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเข้าร่วมประชุมด้วย
ก็ประชุมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างที่ตรวจค้นมา

และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของการลุกล้ำที่สาธารณะ
ใช่ค่ะก็บอกเลยแหละว่าแต่ละฝ่ายเข้ามาตรวจสอบ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องที่เรานำเสนอกรณีนี้
เราให้พื้นที่เราให้เวลากับเรื่องนี้เยอะหน่อย
เพราะว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ที่พาดหัวหน้าหนึ่งนะคะ
ตลาดใหม่ดอนเมืองตรวจผลิตภัณฑ์เสร็จสิ้นแล้ว
แต่ว่ายังต้องมีขบวนการในการตรวจสิ่งผิดกฎหมายต่อไป
รวมถึงเรื่องของผู้มีอิทธิพลหรือว่าสวยหรือว่ามาเฟียอะไรด้วยนะครับ